พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่น้องนักศึกษาผู้หญิงคนหนึ่งเจอค่ะ
ก็ถือว่าเป็นภัยที่อยู่ใกล้ตัวมากๆทั้งๆที่ ระมัดระวังแล้ว

เธอเดินแล้วก็เหยียบไปบนแผ่นทางเท้าค่ะแต่ไม่รู้
คือดูจากสภาพก่อนที่มันจะซุดตัวเนี่ยมันก็จะเหมือนแผ่นอื่นนะคะคุณผู้ชม
ไม่รู้เลยว่าข้างในมันเป็นโพรงลึก
แล้วเหยียบลงไปเนี่ยขาก็หล่นลงไปตามรอยที่มันซุดตัวเนี่ยค่ะ
เธอก็เลยนำภาพนี้เอามาโพสต์นะคะ
ขาของเธอเนี่ยค่ะมีรอยถลอกเขียวช้ำ
บอกว่าเดินอยู่ดีก็ตกลงไปถลอกหมดเลย
อย่างนี้ต้องติดต่อใครแล้วตั้งคำถามด้วยว่าถ้าไม่ใช่เธอล่ะ
ถ้าเป็นคนแก่ขาหักขึ้นมาใครจะรับผิดชอบ
ดูทางเท้าแบบนี้คุณผู้ชมมันก็เหมือนปกตินะคะ
แต่ข้างในมันเป็นแบบนี้ค่ะนะคะ
ก็ได้คุยกับคุณนัทนิชาอยู่เอม
น้องบอกว่าเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายไปโรงเรียน
แต่เหยียบลงไปมันยุบไปแบบนี้ค่ะ
ขาเนี่ยตกลงไปครึ่งขาก็เอาเรื่องนี้ไปโพสต์ในกลุ่มนะคะ
ขณะเดียวกันก็มีเจ้าหน้าที่จากกรมทางหลวง
และนายกเทศมนตรีเมืองบางบัวทองติดต่อเข้ามาค่ะ
ไม่ได้มีรูโหว่ไม่มีอะไรนะพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บมันบุ๋มลงไปเลยใช่ไหม มันผุบลงไปเลยใช่ไหม เหมือนกับข้างล่างมันมีโพรง ใช่ ใช่ค่ะ

พนักงานหมวดทางหลวงบางใหญ่คุณพิเชษกลั่นจันทร์นะ

แล้วข้างล่างเป็นโพรงลึกประมาณสี่สิบเซน
ซึ่งดูปกติเขาเองก็ไม่รู้

ตอนนี้ก็ซ่อมให้เรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็บอกว่า
ใครเจอถนนหรือทางเท้าชำรุดก็ขอให้แจ้งไปนะคะ หนึ่งห้าแปดหก ค่ะ

แล้วไม่เอาดินเอาทรายมาถมข้างล่างให้มันให้มันแน่น มันจะมันจะแข็งแรงไหมนะครับ
ลองลองพิจารณาดูนะครับผมตั้งข้อสังเกตนะครับ